คือจับใจความจากคลิปนี้ค่ะได้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
ตำรวจสพละงูจังหวัดพัทธลุงไปจับกลุ่มชาวบ้านคือใส่กุญแจมือเลยนะคะ
แต่ก็มีชาวบ้านอีกเป็นแบบนับสิบคนมาโวยวายตำรวจ
บอกว่าตำรวจไปจับคนที่เขาไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยแต่มีแบบผลักตำรวจอะไรแบบนี้ด้วยนะ
ดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวเล่าแบบละเอียดให้ฟังเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่เห็นในคลิปภาพนะคะคือก็จะมีจังหวะที่โวยวายตำรวจจนตำรวจถอด
กุญแจมือให้กับผู้ชายคนนึงแต่ก็มีภาพที่มีผู้ชายอีกคนนึงไปผลักตำรวจด้วย
ขออภัยแก้ไขข้อมูลที่อำเภอละงูจังหวัดสตูล อันนี้คือในพื้นที่หมู่สิบแปดนะคะตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูล
บ้านที่เกิดเรื่องเนี่ยเป็นบ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านคนที่โดนจับในคลิปเสื้อสีน้ำเงินชื่อว่าในนัทอายุยี่สิบ
วันนี้เราเจอพี่สาวเขานางยุภาวดี
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะสี่โมงเย็น
ในนัทที่เป็นน้องชายเนี่ยถูกตำรวจขับรถไล่ ไม่เปิดไซเรนด้วย
ชาวบ้านก็กลัวว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ชุมชน
มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับเด็กได้
น้องชายเนี่ยขับรถบีบแตรมาตลอดทาง
มาจอดที่หน้าบ้านที่เกิดเหตุ

ตำรวจพยายามพาน้องเธอขึ้นรถไปโรงพัก
น้องชายเธอบอกว่าในรถมีกระท่อมหนึ่งมัด
แล้วก็โยนทิ้งไปอันนี้ยอมรับ
ชาวบ้านก็ถามว่าจับข้อหาอะไร
แต่ได้รับคำตอบจากตำรวจแค่ว่ารถไม่มีทะเบียน
แล้วก็ต้องเอาตัวน้องชายเธอไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพัก

เธอก็ยอมรับว่าตอนนั้นคือใช้เสียงดังกดดันเจ้าหน้าที่แหละ
เพราะชาวบ้านเองก็ต้องการคำตอบว่าที่จับเนี่ยมันจับข้อหาอะไรกันแน่
คือทางเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรนะคะ

แล้วก็ไม่ได้พูดจาหยาบคายอะไรใส่ด้วย

แต่กับหลักฐานของเขา ยังไม่ได้เอาอะไรมา เจ๊งเลย แต่ไป
เพราะฉะนั้นคำถามที่ชาวบ้านถามก็คือว่ามาจับในข้อหาอะไร
แล้วทำไมถึงไม่ตอบไม่พูดอะไรนะครับเรื่องนี้ต้องฟังทางตำรวจด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดภูมิกับการสพละงูนะครับได้เชิญผู้นำท้องถิ่น
ผู้นำศาสนาในพื้นที่มาชี้แจงทำความเข้าใจนะครับ
นี่ฮะ พันตำรวจเอกสิทธิพงศ์หัสรังศรีผู้กำกับการสภ.ละงูนะครับ
บอกว่า ร้อยเวรในคลิปเนี่ยบอกว่ามีสิ่งผิดกฎหมายในรถคันที่ตามไปนะครับ
ส่งสัญญาณให้จอดผู้ต้องสงสัยไม่จอดและขับรถหนีตำรวจจึงต้องขับรถตาม
ผู้ต้องสงสัยในคลิปที่ไปเจอเนี่ยเป็นผู้ที่มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เคยถูกจับมาสองครั้งส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลักษณะแบบนี้
ยืนยันว่าปฏิบัติตามหลักกฎหมายทุกอย่างที่ไม่ยอมตอบคำถามชาวบ้านในตอนนั้น
เพราะเห็นว่าชาวบ้านกำลังอารมณ์ร้อนจึงต้องใช้วิธีเงียบไม่ตอบโต้
แล้วก็ยอมให้เหตุการณ์มันปล่อยไปก่อนลักษณะปล่อยให้เหตุการณ์มันเลยไปก่อน
เกรงว่าถ้ามีการขัดขืนอะไรกันเกิดขึ้นเนี่ยจับกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีความรุนแรงในการควบคุมตัวเกิดขึ้นได้
ตอนนี้ตำรวจกำลังให้ร้อยเวรที่ไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะฮะรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเพื่อแจ้งความเอาผิดนะครับ
เดี๋ยวจะออกหมายเรียกผู้กระทำความผิดที่เกิดขึ้นตามเหตุการณ์ ทั้งในคลิป
หรือว่าตอนที่เจอสิ่งผิดกฎหมายต่างเนี่ยมาแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป